อุปกรณ์ที่ใช้ในงานจักษานของเล่นมักจะใช้มีดเป็นอุปกรณ์หลักในการทำงาน
และคนที่ชำนาญในงานจักษานของเล่นก็อาจใช้มีดเพียงด้ามเดียว
ไม่ว่าจะใช้มีดสำหรับการผ่า ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมใบตาล ใบลาน
หรืออาจจะใช้มีดสำหรับการเหลาตอก ซึ่งเป็นการเหลาก้านไม้ต่างๆหรือการเกลาตอกให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำไปสาน
โดยหลักสำคัญอยู่ที่การใช้ข้อมือในการขยับมีด
เพื่อให้การเหลาตอกเป็นไปตามความต้องการ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒน